ชาติเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยยังคงถูกจำกัดสิทธิ์มากเกินไป
ทำให้ไม่เข้าใจในเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนุนฉบับนี้ที่มีการลงประชามติครับ
ขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์เองก็บอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ผลที่ออกมาในวันนี้
เป็นการสะท้อนและเป็นบททดสอบความนิยมของรัฐบาลทหารกับประชาชนคนไทยครับ
สำนักข่าวรอยเตอร์วิเคราะห์การลงประชามติครั้งนี้
ถือว่าเป็นตัวชี้วัดความนิยมของรัฐบาลทหารอย่างหนึ่งครับ
เพราะผู้ที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลทหารน่าจะออกมารับร่างรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามรถแมพ
ถึงแม้แต่ว่าถึงแม้ประชาชนส่วนใหญ่จะไม่รับร่างรัฐธรรมนูลในการลงประชามติครั้งนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็จะไม่ลาออกจากตำแหน่ง
และยืนยันว่าจะยังคงมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไป
ขณะเดียวกันรอยเตอร์สเองก็ให้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่อาวุโสไม่เปิดเผยนามระบุว่า
ความต้องการของกองทัพก็คือว่าต้องการจะลดทอนอำนาจของพักการเมืองต่างลง
และยังคงให้กองทัพนั้นมีบทบาทในการดูแลเศรษฐกิจและพัฒนาด้านการเมืองมากขึ้น
เพื่อที่จะไม่ต้องมีการทำรัฐประหารอีกในอนาคต
ขณะที่ยูเอ็มเรียกร้องนะครับว่าไม่ว่าผลการทำประชามติออกมาเป็นเช่นไร
ก็ต้องการให้ทหารกับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองพูดคุยกัน
โดยก่อนหน้านี้องค์กรนิรโทษกรรมสากลได้กล่าวว่า
การออกเสียงประชามติในไทยนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวาง
แล้วก็ยังมีการจำกัดสิทธิ์จนทำให้เกิดบรรยากาศของความหวาดกลัว
ทหารจะมีอำนาจทางการเมืองต่อไปโดยอำนาจจะถูกถ่ายโอนไปยังสว.
แม้การทำประชามติจะเป็นเครื่องมือสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย
แต่ว่าไม่ใช่สำหรับประเทศไทยครับ
คาดว่าทหารจะไม่ลงจากอำนาจในอนาคตอันใกล้
เช่นเดียวกันกับกัฟนิวที่บอกว่า
ร่างรัฐธรรมนุนไทยนั้นเป็นการต่อเวลาให้กับคอสช.
แต่ผลประชามติจะผ่านหรือไม่นั้น
หรือรัฐบาลทหารจะอยู่ต่อหรือไม่นั้น
การเมืองไทยจะยังไม่คลี่คลายครับ
เพราะการเมืองไทยแตกแยกและร้าวลึกมานานแล้ว
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตนั้นจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไร
และจะเป็นการตัดสินว่าประเทศไทยจะกลับสู่ประชาธิปไตยด้วยการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ครับ
เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลนั้นทำให้ชาวไทยมีความรู้เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลน้อยมาก
ในการตัดสินใจลงประชามติในครั้งนี้ครับ